ไปดูความเคลื่อนไหวนะครับไปติดตามความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหน่อยนะครับ
หลังจากเมื่อวานท่านบอกว่าเดี๋ยวจะลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐใช่ไหม
แต่ว่ายังเป็นหัวหน้าพักอยู่จะยังดูแลพักอยู่
วันนี้ท่านไปทำภารกิจของท่านนะครับ
วันนี้ท่านไปเป็นประธานนะครับกิจกรรมความร่วมมือและการมีส่วนร่วมบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
เนื่องในวันน้ำโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ผู้สื่อข่าวปรีเข้าไปเลยพยายามนะครับพยายามจะสอบถามพลเอกประวิทย์ถึงประเด็นทางการเมือง
แต่พลเอกประวิทย์ตอบกลับด้วยท่าทางดุเลยนะขึงขังเลยห้ามถาม
จากนั้นก็เดินชมนิทัศกาลน้ำนะครับแล้วก็ขึ้นกล่าวเปิดงานบนเวที
ก่อนกลับนักข่าวไม่ละความพยายามนะครับพลเอกประวิตรนะครับก็ถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติด้วยใบหน้ายิ้มแย้มก่อนตอนนั้นยิ้มแย้มก่อน
จากนั้นผู้สื่อข่าวก็มาดักรอสัมภาษณ์นะครับยังไม่ทันได้ถามเลยนะครับพลเอกประวิตร
ทำท่ารูดซิปปากคุณผู้ชมทำท่ารูดซิปปากผู้สื่อข่าวก็พยายามต่อพยายามถามต่อนะครับ
ว่านายเศรษฐาทวีสินนายกเนี่ยจะชวนท่านไปทานรับประทานอาหารที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย
นะแบบเหมือนหมั่นเขี้ยวอะเหมือนเหมือนเหมือนขบฟันอะก่อนขึ้นรถผู้สื่อข่าวก็พยายามครั้งสุดท้าย
ลุงป้อม happy ไหมอะลุงป้อม happy ไหมอะ ท่าทีท่านเป็นยังไงไปไปดูครับ ค่ะ
รูดซิปปากก็เห็นเบิร์ตเนี่ยรูดซิป
ปากแต่ตรงไหนตรงหมั่นเขี้ยวอะดูนะดูนะเนี่ยครับเดินมาแล้วครับเนี่ยนักข่าวยก
ถามยิงคำถามยิงนี่นี่นี่นี่นี่นี่ อย่างนี้ใช่ไหม นี่เห็นนะนี่มันเขี้ยวนี่เห็นไหมนี่นี่นะครับ

หัวได้คงยื่นมือไปเขกหัวแล้วล่ะนะฮะ นักข่าวก็อยากจะได้คำตอบนะคะส่วนท่านก็ไม่อยากจะตอบเนี่ยค่ะ ครับ
ลักษณะก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ แต่ท่านบอกท่าน
ปี้นะไม่แฮปปี้ได้ยังไงล่ะเมื่อกี้เห็นไหม